ครพนมคุณรู้ไหมว่าเขามีการปลูกลิ้นจี่สายพันธุ์ดัง

สร้างรายได้ร้อยล้านค่ะคุณ
อันนี้ดูต้นนี้ค่ะคุณค่ะ

รายได้นี่คุ้มค่าจริงนะ
มามามาดูกันที่นี่สวนลิ้นจี่บ้านนาโดนนะคะ
ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ตำบลขามเท่าอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ที่นี่เป็นต้นกำเนิดลิ้นจี่พันดี
มีอายุยาวนานถึงเจ็ดสิบปี
อย่างลิ้นจี่พันนพหนึ่งหรือ
นครพนมหนึ่ง อ๋อนครพนมหนึ่ง
ใช่ต้นนี้คุณดูเอาไว้นะ
ที่แห่งนี้นะคะทำการปลูกลิ้นจี่พันนี้
หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ค่ะคุณ ลิ้นจี่พันธุ์นี้จะมีจุดเด่นในเรื่องของรสชาติเยอะนะ
รสชาติเขาจะอร่อยเนื้อเนี่ยกรอบหวานฉ่ำ
แล้วก็อมเปรี้ยวอมหวานเล็กน้อย
รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลย ดูมันกว้างใหญ่ขนาดนี้เลยนะ

แต่เอาจริงลิ้นจี่เท่าที่ผมเคยจำได้
ตอนผมเด็กนะปกติก็จะได้มาจากทางภาคเหนือนะ

แต่เหมือนต้นนี้เขานำมาจากเหนือเลยใช่ไหม

คือคุณวันเพ็ญสิงห์ทองอายุสามสิบแปดปี

เขาเล่าให้ทีมงานตลอดข่าวของเราฟังบอกว่า
ลิ้นจี่พันนี้นะคะสามารถขายได้ปีละหนึ่งร้อยล้านบาท
ซึ่งจำนวนเงินจำนวนนี้
เป็นเงินที่ได้มาจากผลผลิตทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ของที่นี่
แต่ละไร่นะเขาจะสามารถสร้างผลผลิตประมาณไร่ไร่ละนะคะ หนึ่งจุดห้าถึงสอง ตัน

ต่อไร่ และ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่มันจะเยอะขนาดไหนคุณ จริง
ซึ่งส่วนใหญ่จะมีพ่อค้าเนี่ยมาจากประเทศจีนมารับเหมาไปขายหมดสวนเลยก็
เดี๋ยวนะยกสวนอะเหมายกสวนหมดสวนเลยเหรอ
สวนเลยคุณแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ก็เลยทำให้พ่อค้าคนจีนไม่สามารถมารับซื้อได้
ทางสวนเขาก็เลยต้องมีการปรับแผนการขายภายในประเทศแทน
ซึ่งราคาขายที่หน้าสวนนะคะหน้าสวนน่าจะอยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบบาท
ก็เลยทำให้มีลูกค้าเนี่ยมาซื้อกันเยอะแล้วมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อลิ้นจี่กันเยอะมาก
เรียกได้ว่าลิ้นจี่พันนอพอหนึ่ง
ทำให้คนในชุมชนมีรายได้ได้อย่างมากมายเลยทีเดียว
ก็คือเป็นต้นที่นำมาจากทางภาคเหนือและเป็นต้นแรกของนครพนม
แล้วเป็นลิ้นจี่เก่าแก่แล้วแบบเป็นพันธุ์ดีด้วย

แล้วมันสำคัญมากเลยนะกับเศรษฐกิจในชุมชนของนครพนมที่นี่
คุณตอนนี้ก็กลายเป็นแบบว่าเมืองลิ้นจี่ไปเลย
มันก็ยังคงปลูกก็ขยายพันธุ์แล้วก็ยังให้ผลผลิตได้อย่างต่อเนื่องนะ